วันก่อนเราก็ไปเจอคุณพ่ออีกท่านหนึ่งนะคะ

คุณผู้ชมต้องบอกว่าพี่ฟุ๊กเนี่ย

ฆ่าไม่ได้เลยจริงนะคะเพิ่งไปเจอล่าสุดมานะคะ
บอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยว่าโอ้ยตอนนี้พี่อะ
หลงรักลูกแบบหัวปักหัวปำเลย

แล้วพี่ฟุ๊กกลายเป็นคนคลั่งลูกนะ
ในไอจีเนี่ยลงรูปเยอะมากจริงนะคะ

ตื่นเช้าจังเขารู้เวลา
คือลูกสาวจะตื่นมาประมาณตีห้าถึงแปดโมง
แล้วเป็นช่วงที่ลูกเอิ๊กอาร์กอันนี้พลอยเข้าใจใช่ไหม

ยอมตื่นแต่เช้าเนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายคลิปเล่นกับลูกแบบนี้ค่ะ
พอถึงเวลากลับบ้านนะคะเมื่อก่อนเคยทะเลถลายเพื่อนไปนัดนู่นนัดนี่ใช่ไหมคะ

เล่นกับลูกยิ่งอยู่ยิ่งมีความสุขค่ะ
ตอนนี้พี่ฟุ๊กเริ่มคิดจะมีทายาทอีกคนแล้วค่ะ
เป็นเพื่อนน้องนาตาชาเพราะตอนแรกก็เคยสัมภาษณ์อยู่บอกว่า
พี่ก็แบบหลายอย่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คือแบบเอ่อเขาจะได้มีเป็น
ไปฟังเสียงพี่ฟุ๊กกันหน่อยค่ะอุ้ยหล่อเหมือนเดิมเลย
พ่อฟินมากคือเป็นสิ่งที่ทำให้ผมออกจากบ้านได้ช้าลง
เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมไม่ได้นอน
ผมรู้สึกว่าก็อยากมีเพื่อนให้น้อง

แต่ถ้าเขามีเพื่อนที่เขาแบบได้เล่นด้วยกัน
ถามว่าอยากมีไหมผมว่าก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ

รอดูต่อไปรอลุ้นว่า ฟ้าจะส่งลงมาหรือเปล่า

ส่วนประเด็นดราม่าเรื่องนี้โอ้โหหลายคนอยากรู้ค่ะ

เนี่ยผมทำบัตรเครดิตไม่ได้

ล่าสุดคุณผู้ชมตอนนี้ทางธนาคารทำบัตรให้แล้วนะคะ

แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ขอโทษมา
บอกว่ากรอกข้อมูลผิดพลาดไปนิดนึงค่ะ

มันก็แค่ไม่ได้ในสิ่งที่มันควรจะได้ ค่ะ
แล้วมันก็เป็นบัตรที่เพื่อนสมัครกันหนึ่งชั่วโมงได้

ได้เรียบร้อยได้กระเช้าแล้วขอบคุณครับ

หมายถึงว่ากรอกเสร็จแล้วมันเลยเวลาที่ส่งเอกสาร
คือเราให้ไปแล้วแต่ว่าเขาเอกสารไปแล้วแต่ยังใส่ไม่ครบ
ค่ะ ซึ่งระหว่างการสัมภาษณ์ของดิฉันนั้น ค่ะยังไง
แสบตาแหวนกับนาฬิกาของพี่ฟุ๊กเหลือเกิน

มันเพลินมากมันพิงโกนะคุณผู้ชม

บอกได้ไหมว่าราคาประมาณแบบเท่าไหร่เลยอะไรอย่างนี้

สดใสมากเลยปังมากจริงพี่ฟุ๊กของเรานะคะ